ตอนแรกน้องตั้งใจจะมาเตะโชว์เลยนะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอคราวหน้า
เจ้าตัวยอมรับเลยนะคะว่าเป็นห่วงเกี่ยวกับสภาพอากาศบริเวณนั้นค่ะ
ซึ่งเคยพยายามร้องเรียนแล้วนะแต่ก็ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาแก้ไขจริงค่ะ
ก็ไม่ไกลนะคะซึ่งเราก็จะเห็นเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ทุ่งนะครับ
คือไม่ใช่ว่าเป็นห่วงแค่แค่ตัวเราเองแต่ผมเป็นห่วงว่า
จากนี้ไปเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหา
เรามีกรมควบคุมมลพิษ ที่ที่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคือควบคุมมลพิษ
ไม่ใช่ว่าเป็นเพียงแค่บอกข้อมูลเรื่องมลพิษ
เคยบอกไปนานแล้วนะครับเคยบอกไปนานแล้ว
แต่ก็อย่างว่าเพราะว่าก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะว่า
ถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดอะไรร้ายแรงมาก

แล้วก็เราก็ไม่ค่อยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ
พอเวลามันมีกระแสมากๆมีสื่อมวลชนเยอะๆก็จะค่อย action กัน เออนะคะก็เป็นห่วงสุขภาพโดยเฉพาะลูกๆนะ คะถึงสองคนด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นห่วงประชาชนบริเวณนั้นด้วยนะมันเกิดมลพิษสูดเข้าไปทุกวันอันตรายนะคะ ก็ช่วยแก้ไขพี่ติ๊กหน่อยแล้วกันนะคะค่ะ ใช่ ค่ะ